ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทำขึ้นเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันมหามงคลนี้เนี่ยนะคะก็ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นการสร้างบ้านมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยนะคะ
ก็เป็นการทำตามโครงการ ทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคลค่ะ
นายอนุสรแก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็ร่วมกับพลตรีสถาพรใบพลูทอง
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พลตำรวจตรียงเกียรติมนประณีต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เดินทางไปที่บ้านอีง่องที่ตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
ไปร่วมพิธีมอบบ้านตามโครงการทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคล
ก็มอบให้กับราศดรสี่คนที่ถูกไฟไหม้บ้านเสียหายสี่หลังนะคะ
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนที่อยู่อาศัย
และเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคมด้วยค่ะ
ซึ่งรัศดรทั้งสี่คนเนี่ยก็คือนายบุญศรีคุ้ม นางศรีประภัยอุปเนศ
นางบานลักษรแล้วก็นางศรีสอนโยหาค่ะ
ทั้งสี่คนเนี่ยถูกไฟไหม้บ้านได้รับความเสียหายพร้อมกันสี่หลังเลยนะคะ
เหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ทางจังหวัดเนี่ยเข้าช่วยเหลือร่วมกับสมาคมพัฒนาผู้นำภาคประชาสังคมจังหวัดร้อยเอ็ด
เข้าไปช่วยเหลือทั้งทางด้านวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้าง
จากนั้นก็ขอกำลังทหารจาก หน่วยทหารในพื้นที่ช่วยเหลือด้านการก่อสร้างนะคะ
มีการยกเสาเอกพร้อมกันวันที่เก้ามิถุนายน
แล้วก็ใช้ชุดทหารช่างจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบหก
ดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จก่อนวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้
แล้วก็ส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะ